ส่วนเรื่องของแม่น้ำเมยที่ก่อนหน้านี้มีคนไปโพสต์ภาพในโซเชียลนะครับว่ามีกลุ่มคนนำขยะไปทิ้ง
วันนี้มีข่าวดีคุณผู้ชมครับเนื่องจากว่าแม่น้ำเมยนั้นได้รับการฟื้นฟูแล้วครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เคยถูกแชร์กันอย่างกว้างขวางครับในโลกออนไลน์
เป็นกลุ่มบุคคลชาวเมวดีฝั่งของพม่านะครับนำขยะไปทิ้งลงแม่น้ำเมยและริมตลิ่ง
ขยะไหลมาตามลำน้ำเป็นอันตรายกับการใช้นำน้ำไปผลิตเป็นน้ำปลาปลาเป็นอย่างยิ่งครับ
ซึ่งก่อนที่จะมีการออกมาเผยแพร่ภาพไปเหตุการณ์นี้ก็เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ล่าสุดวันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดีของพม่านะครับนายอุรวินโกอูครับได้โพสต์ข้อความและภาพลงบน เฟซบุ๊ก
รวมทั้งขอสั่งการนายอูดันสวยนะครับซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีของเมืองเมียวดีเนี่ย
ให้นำเจ้าหน้าที่และประชาชนจำนวนหนึ่งไปเก็บขยะตามริมตลิ่งของแม่น้ำเมย
พร้อมให้ติดป้ายห้ามทิ้งขยะลงแม่น้ำเมยตลอดแนวด้วยครับ
ขณะที่นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากก็ได้กล่าว
ฝากขอบคุณผู้ว่าเมวดีที่ให้ความร่วมมือในครั้งนี้
ในการให้ความร่วมมือทั้งเรื่องของการค้าการลงทุน
และขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีต่อกัน